โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้แดนจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกลิ่นไอของชาวอัมพวา
ที่มีความผูกพันกับสายน้ำ

และเรื่องราวที่ต้อง โอ้โห
ชาวสวนสมัยก่อนเขาจะเรียกที่นี่ว่า บางช้างครับ
ที่นี่จะมีชื่อเสียงในการทำสวนไม้ผลครับผม
ของสวนมะพร้าวครับ
หอมหวานของน้ำตาลมะพร้าวจะโอ้โหขนาดไหน

อัมพวามีชื่อเสียงโดดเด่นในการทำน้ำตาลส่งขายทั่วประเทศ
และที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์
ในการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแท้ด้วยกรรมวิธีแบบดั้งเดิม

ขนมหวานที่นี่เนี่ยจะมีรสชาติที่หอมหวาน เพราะอะไรครับ
ของเราจะเป็นน้ำตาลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็คือการไม่ผสมน้ำตาลทรายไม่ผสมแบะแซ
นะครับ อ๋อมาจากน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วแล้วแล้วมาจากอะไรมาจาก

น้ำตาลมะพร้าวมาจากส่วนไหนของต้นมะพร้าว

งวงนี่มันคือจุดไหนของ มะพร้าว อ๋อก็ ดอกมะพร้าวเนี่ยนะครับ
ดอกมันก็คือหมายความ ว่า คือตอนนี้ที่มัดอยู่ ใช่ ที่มันจะออกลูกนะครับ

แล้ววันหนึ่งเนี่ยต้องกรีดวันละกี่รอบครับ

พี่วินครับงวงหนึ่งนี่เก็บได้ประมาณกี่อาทิตย์ครับ
ประมาณสี่อาทิตย์ครับ สี่อาทิตย์ประมาณเดือนหนึ่งได้นะ
มะพร้าวแท้ที่มีคุณภาพของที่นี่

ที่ให้มะพร้าวลูกเล็ก น้ำหวาน หอม ออกงวงเร็ว

และที่สำคัญคือปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีเลยครับ
แล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้อะครับ เยอะไหม ก็มีแค่ไม่มี

แล้วนี่คืออะไรทำไมบันไดมันดูแปลกๆจังเลยครับ

มิลครับ
ว่าพี่เขาเล่นตลกหรือว่าตกจริงนะเนี่ย
โอเค กี่นิดเดียวแค่นี้ ครับผม

เราก็จะหยดติ๋งติ๋งติ๋งลงมา

เอ่อประมาณ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงครับ

เรามาทำน้ำตาลกันผมอยากเห็นมากเลย ครับผม
ก่อนนำน้ำตาลไปเคี่ยวก็ต้องกองเศษผง
หรือว่าตัวผึ้งออกไปก่อน
และจึงนำมาเทลงกระทะใบบัวขนาดใหญ่
ใช้ความร้อนจากไม้ฟืน
เคี่ยวให้เดือดจนเป็นยางแบบนี้เหรอครับ
พี่วินครับทำไมต้องช้อนฟองออกด้วยครับ

ไม่งั้นสีเขาจะเป็นสีขุ่นๆนะครับ
ก็ต้มไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
เดี๋ยวเราใช้โคครอบกันล้นครับ

แล้วก็เวลามันกลายเป็นข้นๆที่ดูหน้าตาคล้ายน้ำตาลปี๊บต้องทำอะไรอีกอะ

ต้องเติมอากาศครับด้วยเหล็กกระลวดกระทุ้งนะครับ
แล้วก็กระแทกไล่ฟองอากาศ
เพื่อให้น้ำตาลแห้งเนื้อเนียนทั่วกัน
ลงในกระทงใบตองแห้งพร้อมออกขายแล้วครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับสามารถต่อยอดมาเป็นสตาร์ทอัพได้
ที่เราจะเอามาผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ
แล้วอย่างหนึ่งจะเป็นส่วนผสมสำคัญ
สำหรับขนมวงทองที่มีรสชาติที่อื้อหืออร่อยเป็นพิเศษเลย

ตอนนี้เดนอยู่กับป้าอรพินกับป้าจางนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรากำลังทำขนมวงทองหรือว่าโดนัทไทยแลนด์นั่นเองนะครับ

ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้
ตอนที่เป็นแป้งอยู่แบบนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วครับ
ก็ต้องมีแป้งอยู่แล้ว แล้ว มีกล้วย แล้ว อะไรอีกครับ แป้ง ค่ะ มะพร้าวจริงๆ
น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสี่อย่างนี้นะครับ น้ำมะพร้าว
ยังขาดน้ำตาลมะพร้าวอยู่
แล้วการปั้นนะครับ สอนผมหน่อยได้ไหมครับ

นะครับอ่าปั้นกลมก่อนนะครับ แล้วไงต่อครับ ปั้นกลมก่อน นิ้ว

ตอนนี้มีรูนะครับผมส่องเข้าไปเห็นกล้องชัดเจนเลย เยี่ยมเลย
ขนมวงทองทำมาจากแป้งข้าวเหนียว กล้วยหอม น้ำมะพร้าว และมะพร้าวทึนทึก
นวดผสมเข้ากันและนำไปทอดในกระทะ
เมื่อสุกแล้วนำมาชุบน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยว
โอ้โหคุณป้าอรพินครับ

ผมอยากทราบนิดนึงคุณป้าทำมากี่ปีแล้วครับ
หลายปีค่ะ เป็นสิบ ปีค่ะหลายปีเหรอ

น้ำตาลมะพร้าวนี่เองนะครับ

ผมนึกว่าความแน่นของมัน
จะแบบบางๆแบบโดนัทฝรั่ง
แต่ไม่นะครับจะ ออกแนวแนวแบบ อืมค่ะเหนียวหน่อย

นี่ก็เป็นหนึ่งขนมที่หายากมากในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือขนมวงทองนี้เองนะครับ นอกจากขนมวงทองแล้วนะครับ มีอีกหนึ่งอย่างที่หายากมากในประเทศไทย ที่อยู่ที่นี่เลย นั่นคือ

ไหหนำร้อยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ หมวกไหหนำร้อยหรือหมวกกะโล่ซึ่งเป็นหมวกดั้งเดิมของชาวจีนที่อพยพมาในอัมพวา

มีการถ่ายทอดวิธีการจักสานหมวกจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งปัจจุบันเหลือผู้สืบทอด เพียงคนเดียวของอัมพวา นั่นก็คือคุณป้าบุภาคนนี้นี่เอง

หมวกไหน้ำร้อยเนี่ยดูแล้วทำลำบากมากเลย อันนี้คุณป้าทำเองเหรอครับ

แก่คนนี้ต้องไม่ใช่มีคนได้มากเลย

ข้างบนนี้ใบไผ่ แล้วข้างข้างในนี่ก็ใบไผ่เนี่ย ครับ
ไม่แพงนะครับสำหรับคุณป้าทำตั้งหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวเรามาดูวัสดุทุกอย่างที่คุณป้าใช้นะครับ

ไม้ลำ มะลอก พันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษยังไงครับ ไม้ อ่า

เพราะว่าตอนเราสานมันเป็นส่วนโค้ง

ถ้าแข็งมันสานเข้าไปไม่ได้
ก็เลยต้องทำให้ไม้ไผ่บาง
จนสามารถที่จะสารเข้าไปได้นะท่านผู้ชมครับบางขนาดที่อีกนิดนึงคือกระดาษแล้วอะครับ
คุณป้าคุณป้าทำมากี่ปีแล้วครับ

ตั้งแต่ แปด ขวบแล้วคุณป้าบอกผมว่า หกสิบ กว่าแล้วใช่ไหมครับ โอ้ยทำมา หกสิบ ปีของชีวิตแล้วนะครับ น่าจะเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วผมว่า สิบกว่า
แล้วก็ที่อัมพวานอกจากคุณป้าแล้วมีคนอื่นทำเป็นไหม
ไม่มีแล้ว
เห็นป้าทำต้องเอาเท้าเหยียบใช่ไหมครับ ใช่
เทคนิคการนั่งทำแบบนี้เป็นเทคนิคพิเศษสำหรับคุณป้าเลยนะครับ ที่จะทำหมวกใบนี้
ผมเองก็อยากทำหมวกสักใบหนึ่งเหมือนกันครับ ว่าจะยากแค่ไหน ลองให้คุณป้าสอนผมดีกว่า นะ แหละ
สำหรับคุณป้าใช้เวลาถึง เจ็ด วันในท่านี้เลยครับ

คุณป้าทำเป็นอาทิตย์อาทิตย์มา หกสิบ ปีของชีวิตแล้วนะครับ
ผมนั่งทำยังไม่ถึงหกนาทีผมเมื่อยแล้วครับ
ใครที่มาก็ถ้าอยากได้หมวกสวยๆแบบนี้นะครับ
ทนทานคุณป้าบอกว่าอยู่ได้เป็นร้อยปีเลยนะครับ ก็ต้องมาที่นี่เลยครับ

ผม ผมขอใส่เลยแล้วกันเท่มาก
นี่นะครับนี่เลยเยี่ยมเลย
ปกติแล้วเนี่ยเวลาผมมาเดินตลาดอัมพวา ผมก็จะเดินริมคลอง
หาขนมกิน ดูวิวถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่วันนี้ผมได้มาเจอบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลย
ผมได้เห็น การ ทำน้ำตาลมะพร้าวที่อื้อหือรสนี่กลมกล่อมมากเลย อะไร อะ
แล้วผมได้รับประทานขนมที่ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับผม
นั่นคือขนมวงทอง
และสุดท้ายผมก็ได้เจอคุณป้าที่ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ทำหมวกหนึ่งใบที่เขาเรียกว่าหมวกไหน้ำลอยนะครับ
ประสบการณ์ดีๆ แบบนี้สามารถเจอได้ที่ โอ้โห ไทยแลนด์
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

ไทยแลนด์